คุณผู้ชมหนึ่งอย่างที่มันสร้างพลังให้เรามีแรงในการต่อสู้ในการเริ่มวันใหม่คือ

แล้วก็พอได้ของอะไรอร่อยโอ๊ยมันก็มีแรง
มันมีแรงยามเช้าไปกินปลาท่องโกกันหน่อยดีกว่า

แต่ว่าปลาท้องโกะมันจะเป็นธรรมดาที่มันเป็นรูปคู่กัน

ถูกต้อง เดี๋ยว เก่งมาก

บางมุมก็เหมือนจิ้งจกนะ นั่นแหละสิ คุณคุณต้องบอก

โอ้เมื่อกี้มีช้างงวงยาว ไดโนเสาร์ มีเจ้ากบด้วย
กบด้วยนะฮะก็คือ กบด้วยเหรอคุณ?

ร้านนี้ชื่อว่าร้านของโกเน่งปลาท่องโก

นี่อันนี้ช้างนี่ช้างเห็นไหม เออน่ารัก ปากกว้างใช่ เออเหมือน

กบเห็นไหมแขนขาชิโดชิเดอยู่ เออเหมือน
อยู่ซอยข้างตลาดวโรรสอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่

เอาแป้งมาปั้นเป็นรูปต่างมีไดโนเสาร์มีมังกรมีสัตว์มีช้างมีกบอะไรก็ว่ากันไป
แหวกแนวลูกค้าก็ชอบไงเด็กก็ยิ่งชอบ

แล้วก็ไม่แพงนะยี่สิบบาทสามสิบบาทต่อตัวอะไรอย่างนี้
ใหญ่หน่อยก็สามสิบเล็กหน่อยก็ยี่สิบอะไรอย่างนี้นะฮะ

คนก็ไปซื้อกันเยอะมากนี่เห็นไหมน่ากินทีเดียว
คุณแต่เอาจริงนะไอ้ตัวกบนี่เขาปั้นเหมือนมากเลยนะ เหมือนจนดิฉันไม่แน่ใจว่าเอากบชุบแป้งทอดหรือเปล่าเนี่ย เออแล้วพอได้จุ่มนมเนาะ
แล้วก็แบบน้ำเต้าหู้นะ น้ำเต้าหู้นมสังขยา ไม่ได้อะ อันอันกบนี่ดิฉันยอมจริง ท้องร้อง อ้าวนอกจากปาท่องโก๋แล้ว มันมีขนมอีกหนึ่งอย่าง

มีขนมถั่วทอดไปดูหน้าตาขนมถั่วทอดกันหน่อย
สตูนนะฮะเมนูขนมโบราณก็คือถั่วทอด
เป็นเมนูหากินได้ยากเพราะว่าขั้นตอนมันยุ่งยากมากเลย
นี่เห็นไหมเคยกินไหมเด็กเราจะได้กินบ่อย
กินยากเหมือนกันเจ้าของร้านบอกว่าต้องทอดในกระทะที่มีไฟปานกลาง
แล้วต้องคุมไฟให้ดีถ้าไฟมันแรงมากมันจะไหม้
ถ้าอ่อนมากมันก็จะไม่สุกข้างใน นะฮะไม่เคยทาน
แล้วมันก็จะไม่กระเด็นด้วยสีสันถ้าเกิดว่าคุมไฟดีดีนะ
มันจะน่ากินมากขายเนี่ยถั่วทอดวันหนึ่งนะสี่ร้อยชิ้น นะฮะ
มันทอดอีกสามร้อยกว่าชิ้นข้าวเหนียวทอดอีกรวมแล้วเนี่ย
วันหนึ่งเป็นพันชิ้นขายตั้งแต่สิบโมงเช้า
ขายเรื่อยไปจนกว่าจะหมดทอดกันสดร้อน
ขายดิบขายดีคนก็ชอบกันนะฮะ
คุณผู้ชมก็ลองไปกินได้ที่เทศบาลนะฮะ
ใครที่เช้านี้อยากจะแนะนำเมนูเด็ดในท้องถิ่นส่งไลน์เข้ามาได้เหมือนกัน
เดี๋ยวจะให้นักข่าวเข้าไปสืบเสาะมาให้ดูกัน เหรอ ดิฉันไปเองดีกว่า เอออยากไปกิน
รัชพรกินทุกที่ เออรัชพรกินทุกที่